คดีอนาจารย์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คนร้ายล่อลวงเด็กหญิงอายุสิบเอ็ดขวบนะคะ

หลังจากนั้นก็พาน้องขึ้นรถจักรยานยนต์ไปพร้อมกัน
และไปพยายามกระทำอนาจารย์น้อง
แต่น้องพยายามดิ้นต่อสู้
และหลังจากนั้นหลบหนีออกมาได้นะคะ

ตำรวจทำงานได้เร็วมากเพราะว่าคนในพื้นที่ช่วย
ตามจับกลุ่มตัวคนร้ายรายนี้ไว้ได้นะคะ
วันนี้ค่ะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โอ้โหคุณผู้ชมคะคดีแบบนี้
บรรดายาดบรรดาชาวบ้านที่เขารู้ว่าตำรวจจะเอาตัวไปทำแผน

มารอเลยและมีท่าทีนะคะ
เหมือนจะไปรุมประชาธรรมคนร้ายด้วย
ต้องหนีกันค่ะคุณผู้ชมไปดูภาพค่ะ
อ๋อมันไปข้างในร่อง อืมร่องนี้ร่องนี้ อ๋อไปอยู่ในร่อง รถเลยรถเลยเร็วรถรถรถรถรถ รถรถ เร็วเร็วรถรถ พอพอพอพอพอพอพอพอพอ
อืมร่องนี้
พอพอ พอพอพอ

รถขับออกเลยดิ
อยู่ยังไงไหวล่ะคะ

ตกใจอะ เออและเห็นว่ามีคนนึงด้วยนะหลุดเข้าไปใน รถตู้ได้ด้วย นะโอ้โหนี่เนี่ยค่ะไม่ใช่เท่านั้นนะเนี่ยมียืนรออยู่แบบนี้เขาบอกรวมๆน่าจะประมาณสองร้อยคนนี่เป็นหนึ่งใน สามถึงสี่ จุดที่ตำรวจนะคะนำตัวผู้ต้องหาที่มีชื่อว่านายนิรุตเขียวสวัสดิ์อายุสามสิบห้าปีไปทำแผนประกอบคำหลุด เข้าไปใน รถได้ ใช่รับสารภาพหลังจากที่ตกเป็นผู้ต้องหาล่อลวงเด็กหญิงอายุสิบเอ็ดขวบไปล่วงละเมิดทางเพศค่ะ บรรยากาศเนี่ยค่ะมากันเต็ม
จากนั้นไปที่จุดที่สองค่ะบริเวณลานดินหลังปราสาทนครหลวงปรากฏว่าตรงจุดนี้
เป็นจุดที่นายนิรุธทำอนาจารย์เด็กหญิงอายุสิบเอ็ดขวบค่ะ
โอ้โหญาติพี่น้องของผู้เสียหาย
ชาวบ้านอำเภอนครหลวงที่มารอดูการทำแผน
ก็ต้องมีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งอาสามาคอยกัน
ไม่ให้ชาวบ้านและญาติไปในจุดที่ทำแผน

เริ่มมีการตะโกนด่าทอ ตำรวจก็ต้องเริ่มระมัดระวังแล้วนะคะอืม รอบนี้รอบนี้

เป็นจุดที่เป็นป่าข้างทาง
ชาวบ้านรวมถึงญาติผู้เสียหาย
ที่ตอนแรกเริ่มล้อมวงเจ้าหน้าที่

พยายามจะเข้าไปให้ถึงตัวผู้ต้องหาที่ชื่อว่านายนิรุธเนี่ยนะคะ

ตำรวจตามมาทีหลังนะคะแล้วก็ต้องดันดันดันเขาขึ้นไป
บนรถตู้ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
หลังจากนั้นขับฝ่าประชาชนออกมา
ซึ่งก็มีบางคนพยายามกันรถตำรวจ
เพื่อที่จะขึ้นไปเนี่ยนะคะไปทำร้ายร่างกายผู้ต้องหา

และนอกจากนี้เสียงก่นด่านะคะ
ตามหลังรถตู้ออกไปเลยค่ะ
แต่การทำแผนก็ต้องไปถึงจุดต่อไป
เป็นจุดทิ้งเสื้อค่ะเสื้อคลุมของผู้ต้องหา

จุดนั้นก็มีชาวบ้านมาดูเช่นเดียวกันนะคะ
ขณะที่นำตัวไปที่สพนครหลวง
หลังจากที่เสร็จสิ้นการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
มีอีกค่ะมีญาติของเด็กคนนี้อายุสิบเอ็ดขวบ
ตำรวจก็ต้องกันกันวุ่นวายเลยนะคะ
อย่างไรก็ตามนะคะมาฟังข้อกล่าวหาก่อน
นี่นี่นี่ค่ะเป็นช่วงที่ดันดันเข้ามาใน

วิ่งเข้าห้องไปแบบนี้นะคะ
พรากผู้เยาว์ค่ะอายุไม่เกินสิบห้าปี
ไปจากบิดามารดาไปกระทำอนาจารย์

ใช้อวัยวะซึ่งไม่ใช่อวัยวะเพศ

ฝากขังดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ

เกิดขึ้นสิบเก้ามกราคมที่ผ่านมานะคะ

ตำรวจพร้อมด้วยชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
กำนันผู้ใหญ่บ้านช่วยกันออกตามหาตัวนายนิรุธ
จนจับกลุ่มตัวได้และนำมาสู่การทำแผนวันนี้
ส่วนประวัตินายนิรุธผู้ต้องหาไม่ธรรมดานะคะ

เคยต้องโทษชิงทรัพย์พ้นโทษออกมาปีห้าเก้าค่ะ
และเคยก่อคดีลักษณะคล้ายกันเลยกระทำอนาจารย์ใน
ในพื้นที่สพบางปะหัน
แต่ครั้งที่แล้วไม่ได้ถูกดำเนินคดีนะคะ